คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจริงตั้งแต่เที่ยงเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยระดมกำลังกันค่ะทั้งรถฉีดน้ำทั้งหุ่นยนต์ไปฉีดน้ำ
เพื่อใช้ละอองน้ำในการที่จะไปจับเรื่องของก๊าซแอมโมเนียให้มันตกลงมา
แล้วก็ลดเรื่องของมลพิษต่าง
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดเที่ยงเจ็ดตุลาคม
สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้สักประมาณตีสามของแปดตุลาคมค่ะ

ชาวบ้านเอ่ย พนักงานในโรงงานเอ่ยเป็นลมล้มพับแบบนี้เนี่ย
เนื่องจากว่าการ์ดแอมโมเนียมันมีฤทธิ์เป็นด่างใช่ไหมคะ
พอมันไปจับตัวกับอากาศเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสูดดมเข้าไปถือว่าเป็นการผิดได้นะคะ
แต่ว่าล่าสุดหลายคนก็อาการปลอดภัยแล้วนะคะ

เมื่อวานนี้เราก็ต้องไปหาสาเหตุกันนะคะ
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์คุณนิเวศหานสมุทรพร้อมด้วย อุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็คือนายเขมชาติเฉลิมแสนเป็นหัวหน้ากลุ่มงานโรงงานอุตสาหกรรมของเพชรบูรณ์นะคะ
เนี่ยเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบตอนนี้รู้สาเหตุแล้วค่ะ
สาเหตุของก๊าซแอมโมเนียรั่วเนี่ยเกิดจากวาล์วเครื่องทำน้ำแข็งขนาด แปดสิบ ตันต่อวันเนี่ยเกิดรอยรั่ว
เพราะฉะนั้นแล้วอุตสาหกรรมจังหวัดซึ่งเป็นผู้กำกับโดยตรงสำหรับโรงงานน้ำแข็งนะคะ
ก็เลยออกคำสั่งให้หยุดประกอบกิจการชั่วคราวเป็นเวลา สิบห้า วัน
ซ่อมแซมเครื่องจักรที่ชำรุดให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ
แต่ถ้าเกิดว่าทางโรงงานซ่อมแซมเสร็จก่อน สิบห้า วันก็สามารถแจ้งไปที่อุตสาหกรรมจังหวัดได้
อุตสาหกรรมจังหวัดไปตรวจสอบเพื่อขออนุญาตเปิดใช้งานตามปกติได้ก่อนครบกำหนดสิบห้าวัน
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะคุณกฤษคงเมืองเมื่อวานนี้ก็มีการสั่งการให้เก็บข้อมูลประวัติของประชาชนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นนะคะ
เพื่อรอดูผลกระทบที่ได้รับการสูดดมก๊าซแอมโมเนียเข้าไปว่าจะเจ็บป่วยหรือไม่อย่างไรในระยะเวลา เจ็ด วัน
คือตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเจ้าหน้าที่ทำงานไวค่ะมีการอพยพ ประชาชนที่อาศัยอยู่รอบโรงงานเนี่ยในรัศมีห้าร้อยเมตรเนี่ยออกไปอยู่ที่วัดแคมป์สนแล้ว
งานตอนนี้หายดีเป็นปกติกลับบ้านได้แล้ว
เจ้าของโรงงานว่าไงเจ้าของโรงงานบอกว่า
เปิดโรงงานผลิตน้ำแข็งแห่งเนี้ยครับ
กว่าเก้าปีแล้วช่วงเกิดเหตุมันเป็นช่วงพักเที่ยง
หลังจากที่มีกลิ่นแก๊สแอมโมเนียรั่วเนี่ย
พนักงานของโรงงานก็พยายามเข้าไปนะเข้าไปปิดวาวแล้ว
แต่เนื่องจากว่าคนที่เข้าไปปิดวาวเนี่ยเขาเป็นพนักงานใหม่
อาจจะไม่ชำนาญการเหมือนช่างคนเดิม
คือช่างคนเดิมเนี่ยเข้าไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตมาหลายเดือนแล้ว
คนที่เข้าไปปิดวาวเนี่ยอาจจะไม่ชำนาญเพราะฉะนั้นอาจจะปิดไม่สนิทหรือเปล่า
มันก็เลยรั่วออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เอาล่ะแต่ว่าเจ้าของโรงงานบอกว่า
หลังจากนี้โรงงานก็จะรีบดำเนินการซ่อมแซมแล้วก็ยื่นเรื่องให้ทางอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์
พิจารณาอนุญาตให้ประกอบกิจการต่อไปค่ะก็จบแล้วสำหรับเรื่องของโรงงาน
เรื่องของพนักงานใหม่อะไรใหม่เนี่ยบางทีต้องต้องอบรมให้เขาพร้อมก่อนนะ
ฝึกอบรม เมื่อวานนี้ในต่างประเทศก็มีไงเสียชีวิตตั้งแต่ทำงานวันแรกนะครับ